พาคุณผู้ชมไปที่ราชบุรีค่ะ
นี่ก็เตือนภัยเรื่องของข่มขืนเหมือนกัน

เขาก็เลยมีการโพสต์ข้อความเตือนภัยหญิงสาวคนอื่น
ที่ทำงานแล้วก็เลิกงานดึกเหมือนกัน
คือหญิงสาวคนนี้นะคะเขากำลังกลับบ้าน
แล้วก็เดินทางอุโมงที่เป็นทางลอดใต้สะพานนะคะ
แล้วก็ค่อนข้างมืดมีคนร้ายพยายามจะข่มขืนเธอ
บังคับให้เธอถอดเสื้อผ้าแล้วก็จับเธอแก้ผ้านะคะ
แต่เธออาศัยจังหวะที่คนร้ายเผลอเธอวิ่งหนี
รอดมาได้รอดจากการถูกข่มขืนมาได้
เธอก็เลยมีการโพสต์ข้อความในลักษณะที่ว่าเป็นการเตือนภัย
สำหรับใครที่ทำงานดึกเลิกงานดึก
กลับบ้านคนเดียวช่วงเวลามืดต้องระวังค่ะ
หญิงสาวรายนี้เธอเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารชื่อดัง
บอกว่ากลับจากการทำงานช่วงดึก
คนร้ายมาดักจี้จับถอดเสื้อผ้าตั้งใจจะข่มขืนเธอ
แต่เธออาศัยจังหวะที่คนร้ายเผลอวิ่งหนีไปได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นอุโมงกลับรถลอดใต้สะพาน

คุณผู้ชมนึกภาพตามเลยอุโมงเนี่ยเวลาจะกลับรถใต้สะพานมันมืด
นี่คือถนนเพชรเกษมหมู่สามตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองราชบุรี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าหญิงสาวคนนี้เธอหวาดภาวะมาก
เธอก็เลยเตือนภัยสำหรับใครที่ต้องเดินทางคนเดียวดึกแบบนี้นะคะ

เขาก็จับหนูจับหนูกดคอลงค่ะแล้วทีนี้มันจะมีมุมมืดอยู่มุมหนึ่ง ค่ะ
แล้วเขาก็ลากหนูไปเขาบอกว่าให้กูทีนึงกูจะให้มึงหมดทุกอย่างค่ะ
เขาบอกอย่างนี้ค่ะพอจากนั้นเสร็จเขาก็ดึงขาหนูลง ดึงขาหนูลงปุ๊บถอดกางเกงหมดเลย
ถอดเสื้อจนไม่เหลืออะไรเลยค่ะจากนั้นเสร็จมึงรอกูอยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวกูมากลัวไปเอารถไปจอดก่อนเพราะตอนนั้นรถจอดขวางทางอยู่กลัวรถคันอื่นจะไปไม่ได้
ค่ะแล้วพอจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเขาไปถึงมอไซค์เขาหนูก็ทันใดนั้นหนูก็วิ่งเลย
แล้วก็ตอนก่อนก่อนที่หนูจะวิ่งอะมีรถเก๋งผ่านลงมาหนูก็โบกมือขอความช่วยเหลือแต่เขาไม่จอด
จากนั้นเขาไม่จอดหนูก็วิ่งเลยค่ะพอวิ่งปุ๊บคนร้ายก็ตามมาทันใดนั้นเหมือนกันค่ะ
พอเขาตามมาหนูก็วิ่งเข้าเกาะกลางถนนเลยค่ะไปโบกมือขอความช่วยเหลือฝั่งทางซ้ายค่ะ
แล้วฝั่งทางฝาก็มีรถมารถเก๋งค่ะแต่คือเขาไม่จอดตอนนั้นคือทั้งที่ตัวเองวิ่งไม่มีเสื้อผ้าเหมือนกันค่ะ
คือวิ่งไปขอความช่วยเหลือทางฝั่งฝั่งขวาเกาะกลางถนนนะคะแล้วก็โบกมือขอความช่วยเหลือ
รถเก่งคันนั้นมีผู้ชายสองคนพลเมืองดีค่ะรุ่นรุ่นประมาณยี่สิบกว่าๆค่ะ
เขาถามว่ามีอะไรหนูก็เลยบอกว่าพี่ตามมอไซค์คันนั้นไปเลยพี่คันนั้นเขาก็ตามไปค่ะแต่ไม่รู้ว่าตามถึงไหน
แล้วจากนั้นหนูก็ขอความช่วยเหลือจากปั๊มน้ำมันจากปั๊มดาวค่ะเขาบอกว่าขอเสื้อหน่อยขออะไรก็ได้โยนมาให้หนูหน่อย
ตอนแรกก็ไม่ไม่อยากจะโพสต์ค่ะคือเหมือนแบบอยากเตือนให้ ผู้หญิงทั่วไปที่เคยขี่รถคนเดียวหรือทำงานกลับดึกค่ะ
คือไม่อยากให้โดนค่ะคือเราไม่รู้ว่าคนร้ายจะข่มขืนอย่างเดียวหรือว่าจะข่มขืนคิดจะฆ่าด้วยก็ไม่รู้ค่ะคือสมัย
คือตอนนี้คือแบบ ข่าวก็ออกเยอะค่ะคือแบบว่าข่มขืนแล้วฆ่าประมาณนี้ค่ะ
จริงที่หญิงสาวคนนี้เนี่ยพูดถูกต้องหมดเลยนะคือมันอันตรายจริงๆเวลาเลิกงานดึกๆไปไหนมาไหนคนเดียวคือ ข่มขืนหรือเปล่า
จะทำอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตหรือเปล่าคือมันต้องกังวลไปหมดที่น้องโพสต์นี่ดีแล้วนะคะก็เป็นการเตือนภัย สำหรับหญิงสาวคนอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะ
หญิงสาวคนนี้เขาก็ไปแจ้งความที่สภ.เมืองราชบุรี พันตำรวจตรีวินัยรายละเอียดพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก็บอกว่าได้ให้ผู้เสียหายสเก็ตภาพคนร้ายแล้วค่ะ
แล้วก็ให้ชุดสืบสวนติดตามตัวคนร้ายจะจับคนร้ายคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้ตำรวจยืนยันแบบนี้นะคะ